วันนี้ตอนสิบเอ็ดโมงนะครับ
ใกล้แล้วครับจะเจอกับทางสิงคโปร์นะครับ

ชุดนี้ก็เคยเจอกันมาก่อนแล้วนะครับ

แล้วก็ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่มองโกเลีย
ซึ่งเป็นเจ้าภาพในรอบคันเลือกของกลุ่มไอ

สนามย่าเทียมก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรครับ
ต้องสื่อสารวิธีการเล่นกับเด็กให้เข้าใจนะครับ

ทีมต้องครองบอลให้มากกว่าคู่แข่ง
ที่สำคัญครับการครองบอลต้องไปครองในแดนของคู่แข่งด้วย
เพื่อสร้างโอกาสในการจบสกอร์ให้ได้นะครับ

นอกจากไทยและสิงคโปร์แล้วนะครับ

การแข่งขันรอบคันเลือกครับจะนำทีมแชมป์กลุ่มนะครับ

แล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่มีคะแนนดีสุดผลงานที่สุด

ผ่านเข้าเล่นรอบสุดท้ายที่อินโดนีเซีย
เป็นเจ้าภาพนะครับบวกกับอินโดเป็นสิบหกทีม
พอดีนะครับในช่วงเดือนตุลาคม

ปีชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับรายการโค้กครับรอบคัดเลือกในกลุ่ม
หก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่สุรินทร์นะครับเป็นการ
ขันนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม คู่น่าสนใจครับ
ในกลุ่ม เอ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขนแข้งหลักเลยครับที่ลง
เล่นในลีกนะครับ ลงสนามเจอกับสุรินซิตี้ปรากฏว่า
บุรีรำชนะ สองศูนย์ ครับจากการทำประตูของสุนัขเหมือน
ตา ดาวยิงนะครับดีกรีทีมชาติชุด ยู สิบห้า แล้วก็ ยู
สิบหก นะครับ แล้วก็สุภชัยใจเด็ดนาที หกสิบหก นะครับ
นี่ก็อยู่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอดีตยูสิบเก้า ทีมชาติไทย
บุรีรำก็ควงสุรินนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ โปรแกรม
การแข่งขันในรอบรองแข่งวันพรุ่งนี้นะครับที่สนามกีฬา
ศรีนรงค์คู่แรกบ่ายโมงครับขอนแก่นยูเนเต็ดพบกับ
สุรินซิตี้แล้วก็เวลาบ่ายสามบุรีรามยูเนเต็ดจะพบ
กับอุบล ยู เอ็ม ที ครับ